พ่อค้าที่จังหวัดเชียงใหม่รายนี้บอกเลยว่า
ต่อให้โควิดระบาดยังไงเขาก็ยังขายดิบขายดีอยู่

กลิ่นโชยหอมตลบอบอวน

ร้านนี้ดังนะดังที่เชียงใหม่
เราเคยอ่านข่าวของร้านนี้ทุกปีเลยนะ จริงค่ะ
ร้านนี้อยู่ที่บ้านดงป่าลันตะบนขี้เหล็กอำเภอแม่แตงนะคะ
ดิฉันจำได้แล้วไส้อัวเห็ดถอบ

เพราะว่าเจ้าของร้านคือคุณอนันต์สิริภาคโพคิน
เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะเขาก็ทำไส้อัวหลายไส้มาขาย
แต่ฤดูนี้มันเป็นฤดูการของเห็ดทอบ
ก็เลยสั่งเห็ดถอบสดจากป่าใน อำเภอ อมก๋อยนะ อันนี้ยัง
และป่าอำเภอฮอตที่ขึ้นชื่อว่า
มีเห็ดถอบที่อร่อยสดที่สุด
เอามาทำเป็นไส้กรอกเห็ดถอบ
โอ้โหคุณคะขายมาแบบนี้ห้าปีแล้วนะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้หน้าร้านจะเปิดขายไม่ได้ก็ตาม
แต่ทางเจ้าของร้านเขาก็ขายผ่านออนไลน์
เออขายออนไลน์ก็ขายดีไม่แพ้กันนะ
ยอดสั่งเนี่ยถล่มทลายมาไม่ขาดสาย
ไม่เชื่อไปฟังเจ้าของร้านเขาเล่าให้ฟังเลยจ้า
ช่วงช่วงโควิดตัวนี้รู้สึกว่ายอดขายผ่านทางออนไลน์
ยอดส่งตอนนี้ถือว่าถือว่าดีมาก
ถ้าเทียบกับกลยุทธ์วิธีการที่เราปรับไปนี่
แทนที่เราจะได้รับผลกระทบมากตอนนี้ก็ถือว่า เรามาถูกทาง

เห็นไหมถ้าใครอยากจะสั่งเห็ดถอบมาทาน
สั่งไส้กรอกเห็ดถอบมาทานเนี่ย
เข้าไปในเฟซบุ๊คไส้อัวบ้านอิด
หรือเข้าไปในไลน์แอดไอดีไลน์บ้านอิดได้นะคะ
สายตรงไปก็ได้เหมือนกันโทรศัพท์ไปเลยที่ ศูนย์ หก
ส่งตรงทั่วไทยไปทุกจังหวัดละเจ้า
อยากได้กลิ่นด้วยเลยอะ

เข้าไปดูแล้ว คนกดไลค์กดแชร์เยอะมากในเพจของเขาเป็นไงคะ

เขาบอกว่าเริ่มแล้วตั้งแต่สิบเจ็ดพฤษภาแล้วนี่

ไปสั่งกันได้ ไปดูกันได้นะ